กีฬาในช่วงเย็นนะครับวันนี้อยู่กับเราสองคนก็
จริงมีข่าวมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าได้รับสัญชาติคือเป็นคนไทย
หลังจากที่ก่อนอันนี้ก็อยู่ที่นี่มานานพอแล้ว
อยู่ตั้งแต่ปีสามสี่นู่นก็ยี่สิบหกปี
วันนี้ถือว่าเป็นวันทางการแล้วกันนะครับที่จะมีการประกาศ
ยังเป็นทางการสำหรับการแปลงสัญชาตินะครับของโค้ชเซียจากคนจีนให้เป็นคนไทย

พูดถึงเรื่องนี้นะครับก็เป็นวันที่น่ายินดีของทางโคเซียจู
เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยรักเมืองไทยแล้วก็อยากจะลงหลักปรักฐานที่นี่เลยว่า
เถอะนะครับจะได้ทำธุรกรรมต่างในการซื้อบ้านหรือว่าสร้างครอบครัวที่นี่ไปเลย
หรือว่าเวลาขอวีซ่าจะพาน้องเมย์ไปแข่งขันที่ต่างประเทศก็จะได้ไปง่ายขึ้นด้วย
ถูกต้องนะครับซึ่งแน่นอนนะครับในเรื่องของเอกสารเป็นทางการ
วันนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่ากรณีแรกไม่ผ่าน
ก็คือก่อนหน้านี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เคยขอยื่นไปแล้วนะครับ
เรื่องเพื่อขอให้มีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักรไทย
จากนั้นพออนุมัติในปีห้าแปด ปีห้าเก้าก็ดำเนินการในการขอสัญญาก่อนที่จะมาได้ในปีต่อมาคือปีนี้นะครับ
ซึ่งบรรยากาศของงานในวันนี้นะครับก็เล่าให้ฟังสักหน่อยหนึ่งแล้วครับ
เกิดขึ้นที่กองบัญชาการตรวจสันติบาลซึ่งหลังจากที่ได้รับการประกาศในราชกิจจานุเบกษา
อนุญาตให้แปลงสัญชาติไทยได้ลำดับที่ห้าสิบเอ็ดตามประกาศเมื่อวันที่สิบสอง สิบสองกันยายนนะครับที่ผ่านมา
โดยมีพลตรวจตรีศักดิ์ศิลาเผือกอ่ำผู้บังคับการอำนวยการกองบัญชาการตำรวจสันติบาลเป็นประธาน
เสียเนี่ยนะครับตอนนี้นอกจากจะเป็นคนไทยโดยสมบูรณ์แล้ว

เปลี่ยนชื่อนามสกุลเรียบร้อยนะครับชื่อก่อเกียรติชัยประสิทธิโชค
ซึ่งคนที่ตั้งก็คือพระพี่เลี้ยงของทางโค้ชเป้พัฒพลเงินศรีสุข

ค่ะก็โค้ชเซียก็เปิดเผยนะคะว่า
เสียดายที่ต้องทิ้งสัญชาติจีนมาถือสัญชาติไทย

อย่างที่บอกว่าอยู่กันมานานถึง๒๖ปี

ก็คือการสร้างเยาวชนรุ่นใหม่ขึ้นมา

เหมือนกับที่น้องเมรัชนกอินทนนท์ประสบความสำเร็จมาแล้วค่ะ ที่วันนี้ คุยลานที่ใต้สัญชาติไทยครับ
คุณ ในหลวงรัชกาลที่สิบ ขอบคุณ นายกรัฐมนตรี ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆคน ช่วยผม ได้สัญชาติไทยครับ
ขอบคุณประเทศไทยครับ
คือตอนนี้เป็นคนไทยเต็มตัวแล้ว
เขาจะ ทำอาชีพเหมือนเดิมสอน เด็กแบดมินตันครับ
คือคนมาทำงานที่เมืองไทยยี่สิบห้าปีแล้ว
ก็อยู่ที่นี่เหมือนอยู่เป็นครอบครัว
ก็รู้สึกอยู่ประเทศไทยมีความสุขครับ
ชอบวัฒนธรรมไทย แล้วก็อาหารไทยด้วยครับ

ซึ่งแม่ปุกกำลาทองกรนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอด
แล้วก็น้องเมรัชนกอินทนนท์นักแบตมินตันหญิงมือเก้าของโลกนะ
ตอนนี้นะคะก็ไปร่วมงานด้วยเป็นสักขีพยานในการรับมอบสัญชาติของโคเซีย
ซึ่งน้องเมย์ก็มีพูดถึงโคเซียด้วยนะคะว่าทำหน้าที่มากกว่าการเป็นโค้ชซะอีก
เสมือนพ่ออีกคนนึงของนักกีฬาทุกคนเลย
ซึ่งหลังจากรับมอบสัญชาติก็จะไปทำบัตรประชาชนต่อนะคะ
ที่สาธารณรัฐประชาชนจีนเดือนพฤศจิกายนค่ะ
อย่างแรกเลยก็ดีใจกับโค้ชเซียค่ะที่ได้รับสัญชาติไทย
แล้วก็ก็ถือว่าเป็นหนูว่าน่าจะเป็นความฝันของคุณเสี้ยเหมือนกันที่ได้รับสัญชาติไทย
เพราะว่าโค้ชเซียก็ถือว่าค่อนข้างที่จะรักประเทศไทยแล้วก็ผูกพันกับนักกีฬาไทยด้วย
ถือว่าเป็นเหมือนพ่อของเด็กหลายคนที่คอยดูแลแล้วก็พยายามปลูกปั้น
แล้วก็พยายามทำให้เด็กได้มีชื่อเสียงในการแข่งขันในระดับทั้งเยาวชนหรือในระดับโลกด้วยค่ะ
ก็ถือว่าผ่านเรื่องสำคัญไปแล้วในชีวิตของทางโค้ชเซียนะครับ
ดังนั้นเป้าหมายสำคัญก็คือการสร้างเด็กแล้วก็คนที่เคยทำมาจนเป็นมือหนึ่งของโลกมาแล้ว
ก็คือรัชนกอินทนนท์นะครับเป้าหมายก็คือว่าโค้ชเซียบอกว่าอยากจะให้เข้ารอบให้ลึกที่สุดในแต่ละรายการนะครับ
เมย์ก็ตั้งเป้าเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้อยู่อันดับเก้าจะได้ติดหนึ่งในแปดเพื่อไปเล่นรายการใหญ่ส่งท้ายปีนะครับ
ที่จะคัดเอามือหนึ่งถึงแปดของโลกไปแข่งขันกับศึกดูไบเวิลด์ซูเปอร์ซีรีส์ไฟนัลที่จัดที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตเป็นปีสุดท้าย
เจ้าตัวก็เชื่อมั่นนะครับว่าถ้าสภาพร่างกายดีมีโอกาสจะกลับไปเป็นมือหนึ่งของโลกอีกครั้งด้วย
เซียก็บอกว่าเป้าหมายระยะสั้นนะครับส่วนหนึ่งตอนนี้เลยที่น้องเมย์ต้องทำก็คือว่าการทำคะแนนกลับไปติดหนึ่งในห้าให้ได้เพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้ารอบลึก
เพราะว่าถ้าเกิดว่าอยู่หนึ่งในห้าอย่างน้อยบางรายการใหญ่จะถูกจัดให้เป็นมือวางครับ
แล้วในการจับสลักแบ่งสายก็จะได้เจอกับคู่แข่งที่ไม่หินมากนักด้วย
ก็แสดงความยินดีกับโคเซียด้วยนะคะ